พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่ปฐุมธานีกันหน่อยครับ
เพื่อนบ้านคนนี้คว้าอีโต้ไล่ฟันคนอื่นครับ
มีคนโชคร้ายโดนฟันเข้าที่หัวเข้าที่มืออาการสาหัสนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนั้นซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ตำรวจพากันไปพร้อมอุปกรณ์สยบคนคลั่ง
จะจับได้หรือเปล่าจะคุมเหตุการณ์ได้ไหม

ลบลบลบลบ ลบลบลบลบ มือไปด้วยมือกลับไปด้วย
ล็อกคอมาแบบนี้เลยครับตอนแรกไม่ยอมให้คุมตัวง่าย
ผู้ชายคนนี้คือผู้ก่อเหตุนะครับ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยมือของเขาถืออีโต้เอาไว้ฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามจะคุมตัวเนี่ยนะฮะ
เขาเอาอิโต้สู้เจ้าหน้าที่คือฟันไม่ยั้งเลยครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้กำลังเจ้าหน้าที่หลายนายครับ
พร้อมอุปกรณ์ไม้งามสยบคนคลั่งแล้วก็โล่กำบังเห็นไหมฮะ
จังหวะนาทีนี้สุดท้ายเขาเสียหลักล้มครับ
พยายามเข้าชาร์จตัวคุมตัว เขาไม่ยอมหยุดง่ายๆนะครับ
ทำไมตำรวจต้องพากันไปเยอะขนาดนี้
หลังจากใช้ไม้งามสยบคนข้างเสร็จแล้ว
ยิงปืนช็อตไฟฟ้าครับเพื่อควบคุมเหตุการณ์
เล่หรือว่านายอวยชัยเนี่ยก่อนหน้านั้นใช้อีโต้ไปฟันหัวเพื่อนบ้าน
ฟันโดนหัวโดนมือข้างซ้ายของนายสมศักดิ์อายุสี่สิบแปดเจ็บสาหัส
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วคนก่อเหตุก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้าน

จะควบคุมเหตุการณ์และคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้

ตำบลบางพูดอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองเจ็ดโมงครึ่งครับ
มีตำรวจหนึ่งนายที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
คือสิบตำรวจตรีนัทพลชัยดุษฎีบัณฑิต
เป็นสายตรวจสพสวนพริกไทย
เจ็บเล็กน้อยบริเวณนิ้วมือ
เนี่ยฮะน่าจะพลาดโดนฟันหรือเปล่า

บางครั้งเหมือนจะคลั่งยาหรือเปล่า
คุณป้านภาลัยครับเป็นพี่สาวคนเจ็บ

ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อของที่บ้านคนก่อเหตุ
คือเหมือนเขาเปิดบ้านขายของด้วยครับ

เพราะว่าในเล่เขาชอบคลั่งเหมือนคลั่งยา
พี่สาวคนเจ็บเกือบโดนทำร้ายก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ

ลองฟังพี่สาวคนเจ็บเล่าเพิ่มเติมครับ
เตือนแล้วว่าคืนเพราะนะฉันก็โดนอยู่เนี่ย มีขออะพอดีพี่สาวเขายืนอยู่ นี่เขาว่าเห็นพี่ทรงพี่สาว นั่นหมดเลยอะ เขาข้างยาอยู่ตลอดเลย แล้วนี่โดนอะไร
คลั่งตลอดเลยอันนี้เพื่อนบ้านเล่านะครับ
ระแวกแถวนั้นบอกก็คงต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ

ตำรวจสพสวนพริกไทยคุมตัวคนก่อเหตุ
ก็คือในเล่พร้อมกับมีดอิโต้หนึ่งเล่ม

แล้วเปิดร้านขายของนะคุณคิง
น่ากลัวไหมล่ะเวลาคนมาซื้อของ